ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีสองเหตุแล้วนะครับ

เหตุอาจกรรมที่อุดรธานีเนี่ยนะครับ

แม่ค้าออนไลน์คนนี้เขาโพสต์เตือนภัยครับ
เขาบอกว่าถูกคนร้ายดักจี้กลางทาง
คือคนร้ายเนี่ยตามประกบขณะไปตลาดดีที่บิดหนีได้ทันครับ
โพสต์แจ้งเตือนว่าถูกชายแปลกหน้าสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไล่ตามครับ

เพราะดีเธอเร่งเครื่องรถจักรยานยนต์หนีไปได้ทันครับ
เหตุเกิดบริเวณก่อนขึ้นสะพานบ้านหมูม่นนะฮะ
ถนนบ้านท่าตูมหมู่ม่นตำบลขออภัยครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีช่วงห้าโมงเย็นของสิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมาครับ
ทำให้มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์ข้อความเป็นจำนวนมาก
เนื่องจากเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่ผมนำเรียนไป
คลั่งที่แทงเขาตายกับชายคลั่งนะครับที่เสพยาบ้า
แล้วก็อ้างว่าพนักงานส่งของไม่ยอมส่งของให้จนไปดักแทงเขานะฮะ
คือเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่เทศบาลนครอุดรธานี
และล่าสุดครับ นางสาวชวัลลักษณ์พัทระตระกูลอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ
เจ้าของโพสต์เข้าแจ้งความนะฮะกับตำรวจสภนาคา

วันเกิดเหตุเนี่ยแม่ชวนไปซื้อกับข้าวที่ตลาดบ้านบ่อน้ำ
โดยแม่เป็นคนขี่เธอเป็นคนซ้อน
ระหว่างทางพบชายสองคนอายุประมาณยี่สิบปีรูปร่างผอม
หมวกแก๊ปแล้วก็สวมเสื้อคลุมสีดำสองคน
นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์จอดอยู่ข้างทาง
ตอนที่ขี่ผ่านเนี่ยคนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายอยู่บนรถจักรยานยนต์เนี่ยนะ
ใช้มีดขู่ให้แม่ของเธอจอดรถ
แม่จะจอดไหมล่ะแม่ไม่จอดดิ
แม่เร่งเครื่องหนีเลยคนร้ายขี่รถไล่ตามครับ
ระทึกแล้วถือมีดจี้นะชี้ไป

แต่แม่ของเธอไม่ยอมหยุดไม่ยอมจอดนะครับ
กรีดร้องเสียงดังให้คนช่วยครับ
แล้วคนร้ายมันก็หนีไปฮะ
หนูน่ะมองกระจกเพราะว่าหนูดูข่าวเยอะไงคะ มองกระจกแล้วก็เลยแบบ
ไอ้นี่เขาก็เลยตะโกนแบบตามมาเขาก็เลยบอกว่าจอดจอดเขาบอกว่าให้จอดค่ะ
ไม่จอดแทงไม่กล้าขี่เส้นนี้แล้วค่ะนอกจากแบบจะมีแบบตำรวจแบบจราจรแบบ
เขามาตรวจตาอะไรดูบ้างค่ะเราถึงจะกล้าขี่ คือเข็ดแล้วค่ะกลัว
ตำรวจเร่งประสานนะครับเพื่อตรวจสอบว่าตามเส้นทางที่คนร้ายขี่รถมาแล้วก็ที่
หนีไปเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดจุดไหนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะได้เอามาเป็นข้อมูลในการ
คุณผู้ชมครับมิจฉาชีพมันจะออกอารวาสมากกว่าปกติเพราะอะไรคือบางคนเขามีการ
มิชชาชีมันออกอารวาสก็ออกช่วงนี้เหมือนกันระวังตัวครับ